เอาล่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของฟืนไฟมันไว้ใจไม่ได้นะคะ
จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมในการซ้อม
แผนไฟใหม่แผนอพยพต่างๆ นานาจะพาไปดูการซ้อมแผนดับเพลิงของโรงพยาบาลเลยค่ะ
ที่อยากพาไปดูเพราะว่าเหมือนเขาลืมแจ้งชาวบ้านนะคะ
แตกตื่นกันใหญ่เลยนึกว่าเป็นเรื่องจริง
สุดท้ายเพิ่งมารู้ทีหลังว่าเอ้าซ้อมหรอกเหรอเนี่ย

มีไฟด้วยเหรอใช่ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองเลย
แล้วก็คนที่ขับขี่รถสัญจรไปมาหน้าโรงพยาบาลเลยนะคะ
ช็อกตาตั้งกันเลยเพราะว่าโอ้โห
ขับรถขี่รถผ่านใบหน้าโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โห

กู้ภัยมูลนิธิต่างในจังหวัดเลยก็วิ่งมา
เสียงไซเรนเนี่ยดังลั่นไปหมดเลยนะคะ
แถมเนี่ยเห็นไฟอยู่ที่ตึกแบบ
มันดูยังไงก็ไฟไหม้อะค่ะ
แถมเจ้าหน้าที่อุปกรณ์อุปกรณ์ก็ครบครันขนาดนี้
ทุกคนเนี่ยนะคะจอดรถดูถ่ายภาพแชร์ไลฟ์แชร์ถ่ายวีดีโอ
แล้วก็ยังโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาตรวจสอบด้วย
ทีนี้ผ่านไปสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ
ชาวบ้านถึงบางอ้อเลยบอกอ้าวซ้อมหรอกเหรอ
คือโรงพยาบาลก็ต้องรีบออกมาแจ้งค่ะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ซ้อมแผนเหตุเพลิงไหม้อาคารสูงของโรงพยาบาล
นายแพทย์สมพงศ์เอกวัตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลย
รีบออกมาแสดงตัวเป็นผู้ควบคุมเหตุเพลิงไหม้

มูลนิธิกู้ภัยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

โดยมีการจำลองไฟไหม้จริงค่ะ
แล้วเขาก็ใช้ไฟลูกใหญ่เหมือนจริงขนาดนั้น
ให้มันไหม้ที่ชั้นสี่บนอาคารสายทาน
เสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็แจ้งไปยังหนึ่งเก้าหนึ่ง
ขอรถน้ำดับเพลิงรถกระเช้ามาช่วยดับเพลิง
จำลองผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย
ใช้เวลาซ้อมแผนกันเนี่ยสองชั่วโมง
แล้วอย่างที่บอกมันเหมือนจริงมากอะค่ะ

คือเขาประกาศกันภายในโรงพยาบาลไงว่า
เราจะซ้อมนะแต่ชาวบ้านไม่รู้อะ

ทั้งถ่ายคลิปทั้งแชร์โทรศัพท์กันให้วุ่นไปหมด
ผู้อำนวยการออกมาบอกนี่แหละทุกคนถึงได้ถึงบางอ้อว่า
ซ้อมแผน ซ้อมจริงจังเบอร์นี้นะ
นี่ก็ไม่บอกกันเลย บางทีแบบเฮ้ย
คนก็แบบเฮ้ยคนป่วยที่โรงพยาบาลทำยังไงอย่างนี้

เธอลูกเธอพ่อเธออยู่โรงพยาบาลนี้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยตอนนี้ไฟไหม้แตกตื่นกันไป
หนกันไปเป็นการซ้อมเนอะ